ผมยิ่งยงยอดงาโหลดเลยนะครับ

ไม่ใช่ครับ ต้องโหลดแอปพลิเคชันนะครับ
โหลดเลยนะโหลดเดี๋ยวนี้เลยนะครับผม รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง

อบตมหาสนุกมาแล้ว
อบตมหาสนุก
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทยครับ
ถึงเวลามาคลื้นเครงกับรายการ
อบตมหาสนุกกันอีกแล้ว
เปิดตัวกันด้วยการแสดงกลองยาวจากน้องโรงเรียน
มัธยมพระราชทานนายาวจังหวัดฉะเชิงเทราครับ

เห็นแล้วก็เสียวไส้ครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราไปพบกับพี่ลิงพิธีกรของเรากันเลยดีกว่าครับ

สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย
จูงมือบุตรฉุดมือหลานกำมือแฟนควงแขนแม่ยาย
มุ่งหน้าสู่พื้นที่แห่งความครื้นเครง
ทางไทยรัฐทีวีกับรายการ
อบตมหาสนุกครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่อบตท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขต
จังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับวันนี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่ที่ตรงหน้าอบตท่ากระดานนะครับ
เรามาอยู่กันที่โรงเรียนพระราชทานนะครับ นายาว
ผู้ที่จะมาร่วมสร้างความครื้นเครงของเราในวันนี้นะครับ
เป็นหนุ่มลูกครึ่ง หุ่นนายแบบ
พบกับเขาเลยดีกว่านะครับ นักร้องตัวโก่งยิ่งยงยอดบัวงาม
มาผมมาแล้วนะแฟนจ๊ะแฟนจ๋า
เสียงนี้แฟนคงจำได้
ไม่ใช่เสียงใครเสียงของยิ่งยง
มาผมมาแล้วนะแฟนจ๊ะแฟนจ๋าทำเป็นงง
เรื่องนี้แฟนของจำได้
ไม่ใช่เสียงใครเสียงของยิ่งยง

ด้วยความซื่อตรงตรงตรงตรงตรงตรงตรงตรงตรงตรง
เฮ้ยไปไหนครับพี่ยิ่งยง
ดูท่าทางจะอินจัดนะเนี่ย
เล่นเต้นออกนอกกล้องไปซะอย่างนั้นเนี่ย

เคยมาที่นี่มาก่อนหรือเปล่าครับ
เคยมาที่นี่ไหม

แต่ว่าในตำบลคือเป็นนักร้องดังอะ
ส่วนมากจะไม่ค่อยมาที่บ้านที่มีฝุ่นเยอะๆอะไรอย่างนี้

ถึงจะเป็นบ้านนอกแต่ก็ไม่มีฝุ่น
ถนนหนทางนี่มีแต่ขี้ควายครับ
ชาวบ้านนะครับที่นี่ส่วนมากเป็นชาวอีสาน

นี่ ถิ่นฐานที่นี่มันมีความเจริญรุ่งเรือง

มันเป็นที่ทุ่งกุลา

ชาวบ้านนะครับที่นี่จะไปสาแก้วเนี่ยไม่เกิน ห้าสิบ กิโล
แต่ถ้าจะไปตัวตัวเขาเรียกตัวอบ ต ตัว อำเภอ
ตัวอบตเองยังหกสิบเลย

เอาเป็นว่าจะไปตัวฉะเชิงเทราเนี่ยก็ไกลมาก

แต่เล่าให้ฟังคุณผู้ชมเวลามาจะได้ทราบว่าอยู่ที่ไหนอย่างไร
ที่นี่ก็มีความภาคภูมิใจไม่แพ้ที่อื่น
ไปชมครับ

อบตท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเศร้า

เรียกว่าเป็นตำบลที่คนเยอะมาก

พื้นที่ของตำบลท่ากระดานเนี่ย
ใหญ่กว่าพื้นที่บางอำเภอในประเทศไทยซะอีก

ของดีขึ้นชื่อของท่ากระดาน

ที่ชาวบ้านผลิตอยู่เนี่ยถูกส่งขายไปที่ร้านภูฟ้าทั่วประเทศเชียวนะเออ
กลุ่มแม่บ้านทำเต้าเจี้ยวเองทุกขั้นตอน มีการมาหมักในโอ่งแบบนี้นานกว่าสามเดือนนู่นแน่
เต้าเจี้ยวจากหมู่บ้านเล็กแห่งนี้ครับสะอาดอร่อยและไม่มีการใส่สารกันบูดแน่นอน

นี่ยังไม่หมดนะครับเพราะผลิตภัณฑ์เจ๋งเนี่ยยังมีอีกเพียบ
เรื่องฝีมือการเย็บผ้าตำบลท่ากระดานก็ไม่เป็นสองรองใครเลยจริงๆ
มีทั้งผลิตภัณฑ์จากเสือที่ทอเองและนำมาตัดเย็บให้เป็นรองเท้าและกระเป๋า
เก๋ไก่สไลเดอร์สุดๆล่ะครับ
และแน่นอนว่าของทั้งหมดเนี่ยถูกส่งขายไปที่ร้านภูฟ้าอีกด้วยเช่นกันครับ
ร้านภูฟ้าก็คือโครงการส่งเสริมอาชีพตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่มีฐานะยากจนหรือห่างไกลนั่นเองล่ะครับ
ให้ชาวบ้านมีแหล่งจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของพวกเขาเองเรียกว่านอกจากจะมีอาชีพเสริมแล้วเนี่ย
ยังมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วยล่ะครับ
และไม่เท่านั้นครับท่านได้พระราชทานโรงเรียนให้ลูกหลานที่นี่ได้มีที่เรียนหนังสือในระดับมัธยมศึกษาอีกด้วยครับ
ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยได้น้อมนำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ทำให้โรงเรียนที่นี่เนี่ยมีครบทุกอย่างครับ
ผักต่างๆเราปลูกเอง ปลา กบ ไก่ ก็เลี้ยงเองครับทำโดยเด็กนักเรียนนี่แหละครับ
แต่จะมีคุณครูเนี่ยคอยแนะนำอยู่ใกล้ๆไม่เท่านั้นครับที่นี่เนี่ยยังทำนานและสอนให้เด็กได้ผูกพันกับควายอีกด้วยล่ะครับ
ที่ทำแบบนี้เนี่ยก็เพื่อปลูกฝังให้เด็กได้เรียนรู้ว่าการอยู่อย่างพอเพียงคือการแก้ปัญหาความยากจนที่ดีที่สุด
ส่วนนี้ก็คือป่าชุมชนหรือป่าออนซอนครับที่ชาวบ้านช่วยกันปลูกเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีบนเนื้อที่เพียงแค่สี่ไร่
แต่ดูแล้วเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากจริงครับซึ่งป่าพื้นนี้เนี่ยคือซุปเปอร์มาร์เก็ตของชาวบ้านที่นี่เลย
ดูสิเดินเข้ามาแป๊บเดียวก็ได้อาหารหนึ่งมื้อแบบไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวเลยล่ะครับคุณผู้ชม
และนี่ก็คือความสุขของชาวบ้านที่สร้างขึ้นมาด้วยสองมือของพวกเขามีโอกาสเนี่ยก็แวะมาเยี่ยมเยี่ยนตำบลนี้ได้นะครับ
กับตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชายเขตจังหวัดฉะเชิงเซา
เอาละครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าง ที่ทราบนะครับของทั้งหมดจะซื้อได้ที่ร้านภูฟ้านะครับครับ
อันนี้ ผ้า ขาวม้า จะบ้าเหรอขาวลา ครับผมผ้า ขาวลา ครับผม
นี่รองเท้า นี่รับโทรศัพท์ไป ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ ฮัล โหลสวัสดีครับ อะไรนะแม่
เออลิงลิงคุยกับแม่ดิอะ ฮัลโหลอะแม่ นี่แกอยากจะได้อันนี้ มะตูมเนี่ยเขาเอาไว้ทำอะไรเนี่ย อะไร
มะตูมเอาไว้ชงไงชงแล้วก็ใส่ น้ำตาลเรียบร้อยแล้วคล้ายๆกาแฟ อ๋อ มะตูม
มะตูมนี่นอกจากจะมีประโยชน์เกี่ยวกับลูกมะตูมแล้ว เรายังมาแช่อิ่มได้ทำของหวานได้
เชื่อม เชื่อม และที่ เชื่อมได้ และที่สำคัญก็คือมะตูมยอดมะตูมเป็นยาสมุนไพรที่ดีที่สุดเลยนะครับ
เวลาทานน้ำพริกทานข้าว ยอดมะตูมนี้เป็นยอดที่สุดยอดมากกลิ่นหอมชื่นใจนะครับ
ดังนั้นถ้าเกิดหายากนะครับ เราไม่ต้องไปหาที่ไหนครับ มาซื้อที่นี่นะครับ เอ่อมะตูมแบบผงสำเร็จรูปนะครับ
ไปชงกินเลยนะครับ ได้ครับ มีหลายส่วนนะครับ มี ทั้งอ่าเก๊กฮวยมีที่สำคัญครับ ที่นี่โดดเด่นมากคือซีอิ๊วขาว นะครับ ครับผม
ซีอิ๊วขาวที่ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สีนะครับผมและเต้า นะครับผม นี่ ครับเต้าเจี้ยวนะครับอืม
ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ไปติดตามได้ที่ร้านภูฟ้านะครับ หรืออยากจะมารับไปขายมาติดต่อที่อบต.
นี่อบต จัดการช่วยเหลือ อะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยว คนที่นี่นะรู้สึกดูโกหกเราไงไม่รู้ อ่านดิ
ซีอิ๊วขาว ไปดูสีดิ ดูน้ำดิ สีดำเออ เฮ้ย มันต้องสีขาว ใช่
ถ้าอย่างนั้นเราต้องเรียกซีอิ๊วดำ เล่นทำไม ช่วยแล้วก็ไม่รู้จะทำไงต่อ

เรียกว่ามุกห้าบาทสิบบาทก็เอาหมดครับพี่ยิ่งยง
เตรียมมุกมาเยอะแบบนี้เนี่ยแล้วเมื่อไหร่เราจะได้พบกับท่านนายกอบตของที่นี่สักทีล่ะครับ
เรื่องราวทั้งหมดต้องมาถามท่านนี้นะครับ ครับ

และคนที่นี่จริงๆเป็นคนพื้นที่จริงๆน้อยมากจะย้ายถิ่นฐานมาจากที่อื่นมากกว่าไหนลองถามดิ คนอีสานบ้านคอยมีบ่ ใช่แล้วล่ะครับที่ตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตเนี่ยผู้คนส่วนใหญ่เป็นคนอีสานคนลาวและยังมีคนเขมรอีกเล็กน้อยที่อพยพกันมาตั้งแต่สมัยธนบุรีจนถึงต้นสมัยรัตนโกสินทร์

ว่าน้องเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อหุ่นห่างก็มอบ่าวมากอมมาตอมอีแม่น้องข้างเปิ้นตึงบ่ยอมมาถึงไผมาตอมตึงบ่เฮอไกลไผบ่ได้ยุบไผบ่ได้กำคงบ่ได้ลำไปเป็นลูก
ไปน้องแต่คนงามมาขอยกเอามือไว้บ่าวเหนือบ่าวใต้
นี่ละนอ นอ ละนาย โอ้ย โอเค
นะครับโอ้โหสุดยอดมากเลย วงที่เราเล่นเมื่อสักครู่นี้ได้รับรางวัลระดับประเทศด้วย
ได้รับรางวัลอะไรครับ เอ่อได้รับรางวัลหัตถกรรมนักเรียนปีเอ่อห้าสิบสี่ ค่ะ เหรียญ ทอง ปี
ปีห้าสี่ได้เหรียญทอง ระดับประเทศอ๋อระดับประเทศ ค่ะ
เอาละครับต้องขอขอบคุณนะครับโรงเรียนชำป่างาวิทยาคม
แล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ กลับมาในช่วงหน้า
ใครจะคว้าเงินไปได้นะครับกับอบตขอปรุง
วันนี้ไทยรัฐทีวีครับเราแวะมาพบปะกับพี่ป้านาอาที่อำเภอบางปะกง
จังหวัดฉะเชิงเซาที่เขารับชมสาระความบันเทิงจากช่องไทยรัฐทีวีกันอย่างเหนียวแน่น
ก็ต้องขอขอบคุณอีกหนึ่งพันธมิตรที่ส่งสัญญาณภาพคมชัดอย่างสาครเคเบิลทีวีมาณที่นี้ด้วยนะครับ
สาครเคเบิลทีวีรองรับตั้งแต่ฉะเชิงเทรานะครับสมุทรปราการทุกอำเภอนะครับ
เรื่องของสัญญาเนี่ยคมชัดมากนะครับ
ติดต่อได้ที่สาครเคเบิ้ลทีวี
ตามเบอร์โทรศัพท์และที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยครับ